ทีมปั่นจักรยานในนามสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
จังหวัดเชียงใหม่กว่า ยี่สิบ คันได้ปั่นจักรยานการกุศลครบรอบ เก้าสิบ ปี
มหาวิทยาลัยแม่โจ้หารายได้สนับสนุนโรงพยาบาลและคณะแพทย์
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ในโครงการปั่นคืนถิ่นสามแม่โจ้ เก้าสิบ ปี
ทำความดีเพื่อแผ่นดิน ยี่สิบ คนปั่นล้านคนให้
โดยทีมเริ่มปั่นจักรยานประชาสัมพันธ์โครงการในเขตภาคอีสานเป็นที่แรก
ผ่านจังหวัดต่างๆในเขตภาคอีสานกว่า สิบหก จังหวัด รวมระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
จนเข้ามาถึงในเขตจังหวัดนครราชสีมา และได้รับการต้อนรับจากศิษย์เก่าแม่โจ้นครราชสีมา
ทั้งนี้รายได้ที่มอบสนับสนุนโรงพยาบาลทั้งสี่แห่งในภาคเหนือและภาคใต้
คือโรงพยาบาลเบตงจังหวัดยาลา โรงพยาบาลละแมจังหวัดชุมพร
โรงพยาบาลร้องกวางจังหวัดแพร่และโรงพยาบาลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษาของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ซึ่งเป็นคณะน้องใหม่ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์อยู่